อะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ตั้งสติให้ดีรวบรวมความพร้อมนะคะ
พาไปเปิดตาล้วงปองแล้วก็ส่องโชคค่ะ
ไปกันเลยนะคะที่สำนักสงคุ้งพิมารค่ะคุณชนะคุณใบตอง
ป้ายแดงแล้วยันก็สีแดง
แดงแน่นอนเพราะว่างานนี้เราจะมาบวงสวงเบิกเนธองค์ท้าเวสสุวรรณยังไงล่ะคะ

เห็นไหมว่าชาวบ้านมากันมากมายหลากหลายแต่ละคนนั่งประจำที่

แล้วก็มีสายสินเนี่ยคล้องศีรษะ

งานนี้นะคะจะบวงสวงองค์ทาเวสวันถึงสององค์เลยทีเดียวค่ะ
จัดใหญ่เลยอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลสนามชัย
อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี

งานนี้นะคะชาวบ้านก็มากันเยอะแหละเขาก็มาร่วมพิธีกัน
มีพระสงฆ์สวดทำพิธีทั้งหมดเก้ารูป
และยังมีเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกหลายองค์นะคะที่มาร่วมในพิธีค่ะ
ตอนที่ทำพิธีนี่นะคะพรามได้ใช้ผ้าสีแดงผูกตาของท้าเวสสุวรรณ
องค์เขียวและองค์แดงเอาไว้ ยังไม่เริ่มใช้งาน
ยังไม่เริ่มให้ท่านได้ทำงานก็ต้องปิดตาเอาไว้ก่อนนะคะ
พอสวดมนต์พอทำพิธีบวงสวงเสร็จเรียบร้อยจึงได้แกะผ้าสีแดงนี้ออก
เป็นสัญลักษณ์เป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้องค์ท้าวิสวรรณได้มองเห็นประชาชน
และพร้อมจะรับฟังคำขอของผู้ศรัทธาแล้ว

เริ่มต้นปฐมเริกขององค์ท้าเวสวรรณทั้งสององค์นี้
พอเบิกเนธปั๊บเบิกตังค์ได้เลย

บางคนบอกว่าเบิกไปหมดบัญชีแล้วจ้า

เออมาวันนี้แล้วนะเบิกเงินมาไปทำบุญกัน
ส่วนหลวงพ่อหลวงพ่ออ่องพระเกจิอาจารย์ที่ทำพิธีเสร็จแล้วเรียบร้อย
ท่านก็บอกเอาล่ะทุกคนเตรียมพร้อมให้ดี
ตอนนี้อาตมาจะนี่จะจะจะอะไร
หยดน้ำมนต์ลงไปในบาทแล้ว ลุ้นลุ้นแหมลุ้นอย่างกับลุ้นบอลไทยเมื่อคืนเลย
เป็นยังไงบอลไทยสมหวังไหมเออแต่ว่าอ่างน้ำมนต์เนี่ย
แล้วแต่คนแล้วแต่ดวงของแต่ละคนเหมือนกันนะ
ก็ดูกันบางคนบอกมันเหมือนอะไรดูเป็นไม่ออก
แต่ว่าบางคนอย่างนี้ค่ะล้วงปิงปองในหายเลยดีกว่า
มันเห็นชัดดีไม่ต้องจินตนาการก็แปลว่างานนี้ครบจบกระบวนการ
ทั้งล้วงปองทั้งส่องขันนมลรวมถึงทั้งได้เบิกเนธองค์ท้าเวสสุวรรณ
ไม่ขอพูดมันชัดอยู่แล้ว ใช่
คุณคุณทำอะไรคุณคุณไม่ไม่เชื่อเหรอ

มันไปแล้ว มันยังไม่ไปยังไม่ออกเลย
มาใหม่ก็ได้คุณอาจจะมาใหม่ก็ได้ ตามนั้น
เอาเอาแล้วแต่จะดูแล้วกัน